คุณผู้ชมคดีนี้คดีใหญ่คุณผู้ชมต้องตามเพราะวันนี้มีความคืบหน้าทางคดีหลายเรื่องเลยนะคะ
คดีที่คนร้ายยิงถล่มใส่รถตู้ของนายกอบตบางสมบูรณ์ที่นครนายก
คนขับกับรองนายกอบตเสียชีวิตนายกอบตกับที่ปรึกษารอด
แต่ว่าตัวนายกเองก็บาดเจ็บแต่ว่าวันนี้ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกนะคะ
ตัวนายกอบตปรากฏตัวเป็นครั้งแรกหลังโดนยิงและเรื่องราวทางคดีก็มีความคืบหน้า
เมื่อวานนี้เล่าไปว่าออกหมายจับสามคน นายธวัชชัย ในบิ๊กฉายากุมารขาว ในออดฉายากุมารดำ
จับได้คนเดียวคือนายธวัชชัยและวันนี้นายธวัชชัยก็เปิดปากยอมรับสารภาพบางส่วนแล้วด้วย
เมื่อวานนี้ปฏิเสธทุกอย่างเลย เมื่อวานปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เมื่อวานบอกไม่เกี่ยวเลย
แต่วันนี้ยอมรับเพราะจำนวนด้วยหลักฐานส่วนฉายากุมารขาวกุมารดำยังหนีอยู่นะคะ
คือเช้าวันนี้ตำรวจชุดหนุมานปูพรมติดตามตัวค่ะ
นายภูริวัฒน์นิ่มเรืองหรือออดฉายากุมันดำ ครับ
เป็นน้องชายของนายประสบโชคนิ่มเรืองอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์
นายประสบโชคก็ถูกพาดพิงตั้งแต่ต้นตั้งแต่เป็นข่าววันแรกนะคะ
ทีนี้ค่ะล่าสุดฉายากุมันดำในออดคนนี้มีข้อมูลว่าหนีไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
ส่วนตำรวจชุดบุรพาเก้าสี่หนึ่งทำงานคู่ขนานกันไปตามตัวกุมารขาว
นายรัฐพลตันสุวรรณรัฐหรือในบิ๊ก ตอนนี้หลบหนีเข้าพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี ครับ
คือตำรวจเขาได้ข้อมูลมาหมดค่ะคุณผู้ชมอยู่ระหว่างการติดตามตัว
คาดว่าจะได้ตัวสองคนนี้เร็วนี้นะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยกระจายกำลังงมหาปืนที่ใช้ก่อเหตุ
งมหาในแม่น้ำนครนายกหลังบ้านของในบิ๊กฉายากุมันขาวอะค่ะ
เพราะมีคนให้เบาะแสว่าในบิ๊กเนี่ยนะคะเอาปืนอากาศที่ใช้ก่อเหตุ
ยิงถล่มใส่รถตู้ของนายกอบตบางสมบูรณ์ไปทิ้งตรงเนี้ย
ทิ้งในแม่น้ำตรงนี้ เจ้าหน้าที่หาอยู่นานคุณผู้ชม
ตามคลิปภาพซ้ายมือที่ให้คุณผู้ชมดูบ่อยอะค่ะ ครับ
นี่คือกล้องหน้ารถของรถตู้นายกอบตจังหวะที่โดนยิง
ใช่ไหมคะ ไอ้รถคันนี้อยู่ไหน ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้พิกัดแล้วว่าอยู่ไหนค่ะ ครับ
ผู้ก่อเหตุขับออกนอกพื้นที่ไปแล้ว อืม ทีนี้เมื่อช่วงบ่ายนะคะ ออกไปแล้วเหรอฮะ
พลตำรวจโทธิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองลงพื้นที่ไปที่สภ.ดงละคร
ไปร่วมสอบปากคำนายธวัชชัยผู้ต้องหาตามหมายจับที่ถูกควบคุมตัวได้เมื่อวานนี้
สอบปากคำอยู่สิบสองชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ปฏิเสธทุกอย่าง
บอกผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาล่าสุดยอมแล้วค่ะ
จำนวนด้วยหลักฐานเพราะมีภาพจากกล้องวงจรปิดยืนยันว่า
มีรถของผู้ร่วมก่อเหตุขับเข้าออกบ้านของนายธวัชชัย
อืม ปฏิเสธไม่ได้แล้วทีนี้หลักฐานมันมัดตัวก็เลยจะต้องยอมรับ
นายธวัชชัยบอกมูลเหตุด้วยค่ะครับมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
เกิดจากปัญหาการตรวจสอบแพร่ลอยน้ำ
ที่ทางนายกอบตไปตรวจสอบ
แพร่นี้ถูกในบิ๊กหรือกุมารขาวเอาไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว
คือเอาไปทำธุรกิจหมูกระทะ
โดยนายประสบโชคอดีตนายกอบตมีส่วนรู้เห็นด้วย
แต่ตอนนี้นายประสบโชคเขายังไม่เกี่ยวอะไรนะคะ ใช่ครับ
ยังไม่ถูกแจ้งอะไรใดนะคะยังไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้น
แต่ว่าตัวนายธวัชชัยเขายังไม่ยอมบอกว่าตัวเองเป็นผู้ว่าจ้าง
หรือตัวเองถูกว่าจ้าง

ไม่ยอมบอกอะไรไม่ยอมบอกอะไรตรงนี้นะคะ

ตำรวจก็เลยต้องสอบปากคำเพิ่มอีก
ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดก่อนจะนำตัวไปฝากขังที่จังหวัดนครนายกค่ะ ครับ
ทีนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง

ในการสอบปากคำนายธวัชชัยแล้วออกมาให้สัมภาษณ์
บอกเลยว่าคำให้การของนายธวัชชัยเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
นายธวัชชัยยอมรับว่ามีส่วนรู้เห็นในการจัดหาวัตถุพยาน
เพื่อไปส่งให้กับผู้ก่อเหตุ
ทีนี้ค่ะผู้ก่อเหตุผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ตำรวจย้ำเลยว่ามันไม่ใช่แค่นี้นะคะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่แค่สามคนนี้ที่ถูกออกหมายจับ

เดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐานก่อนจะค่อยๆทยอยออกมา
ทีนี้ค่ะตัวนายประสบโชคอดีตนายกอบตที่ถูกพาดพิงถึงตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องติดต่อเขา
ยังไม่มีความจำเป็นจะต้องขอให้เขามาให้ข้อมูลอะไร
คนขวามือนี้นะคะคือนายประสบโชค
เพราะตำรวจบอกว่าหลักฐานที่มีอะค่ะ ครับ
มันยังไม่สามารถเชื่อมโยงไปถึงนายประสบโชคอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์ได้ อืม

ไม่เกินสัปดาห์ปิดคดีได้เลย
ชุดสืบสวนกระจายกำลังตามจุดที่มีเบาะแสของคนร้ายที่หนีอยู่นะคะ

เชื่อว่าฉายากุมารขาวกุมารดำสองคนนี้

พยานคนสำคัญอีกคนนึงเมื่อวานคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ

ในบีไม่ได้ถูกออกหมายจับ

ที่เขาสงสัยว่าเอ๊ะมันเกี่ยวไหม
แต่ล้อด้านหลังกระทะล้อมันเป็นยี่ห้ออื่น
เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาแกะอะไรออกมาตรวจสอบหมดเลย
ตอนนี้กลายเป็นว่าในบีอาจจะเกี่ยวแล้วนะคะ
ในบีมีส่วนรู้เห็นบางช่วงบางตอนของเหตุการณ์นี้ค่ะ ครับ
ทีนี้ในบีอีกคนนึงที่ต้องขยายผลเพิ่ม

อันนี้คือภาพเมื่อวานที่คุณผู้ชมดูข่าวไปกับเรา

อาจจะมีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ
อันนี้คือที่เกี่ยวพันกับผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับอยู่สามคน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองนิดนึงค่ะ

มีข้อมูลบางอย่างซึ่งเรากำลังดูในรายละเอียดว่า

เหมือนทางที่ท่านพบให้ข้อมูลว่ามีมากกว่าสามนะครับ
แต่ว่าต้องดูพยากฐานในส่วนที่จะมาสนับสนุนว่า
เราจะดำเนินการกับผู้ที่อยู่นะครับเบื้องหลัง
หรือที่อาจจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องในด้านใด
แต่เราต้องทำให้ความยุติธรรมกับคนที่ถูกกระทำนะครับ

ถ้ามันจะมาจากเรื่องแพร่ลอยน้ำจริงนี่
มันคงจะสาวกันได้อีกหลายคนนะฮะ
แต่ต้องรอฟังอย่างเป็นทางการจากตำรวจนะครับ

ใช่ค่ะคือเราเคยพูดถึงเรื่องของแพร่ไป

เพราะมันจะมีหลายบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เอาเป็นว่าคุณยานกรนายกอบตที่ถูกยิงแต่ว่าบาดเจ็บมานะ
ไม่เสียชีวิตบอกว่ามันเป็นของอบต.
แต่มันไปในบิ๊กเอาไปใช้ในการเปิดร้านหมูกระทะได้ยังไง

ซึ่งมันเอาไปใช้ตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่ได้เป็นนายกอบต.
ก็เลยไล่ฟ้องกันอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นชนวนเหตุหรือเปล่านะฮะ
ตอนที่ลงพื้นที่ไปตรวจแพร่ ครับ
ท่านผู้ชมครับ นายธวัชชัยเนี่ย
ความจริงแล้วเขารู้จักสนิทสนมกับทางรองนายกอบต.

เมื่อวานนี้ทางญาติญาติก็ยืนยันว่านายธวัชชัยไม่น่าจะทำนะ
บอกว่าตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหากับน้องชายเรียบร้อยแล้ว

แต่ขอยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อันนี้ตอนที่พี่สะพ้ายเข้าไปเยี่ยมตอนเช้านะ

แต่ข้อมูลจากตำรวจเขาบอกว่าเขายอมรับแล้วนี่ใช่ไหม ใช่ค่ะ

ทีนี้พอสอบปากคำนายธวัชชัยเสร็จเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็นำตัวกลับเข้าห้องขัง
นักข่าวก็พยายามจะถามในธวัชชัย
ว่าตกลงแล้วเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้

หรือว่าครับ เกี่ยวข้อง อยากพูดอะไร อยากพูดอะไรไหมพี่
สุดท้ายแล้ว ยืนยันไหมครับ ยืนยันบ้างไหมคะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
หรือว่ารับสารภาพพี่ เครียดไหมพี่ ปัญหาจากเรื่องของแพรใช่ไหม ปัญหา พี่พี่วัด รับสารภาพหรือว่าไม่เกี่ยวข้องพี่ ตอนนี้จะยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองยังไงบ้างคะ ยังไม่เกี่ยวข้องนะฮะหรือว่าไง เราห่วงครอบครัวไหมพี่ อยากพูดอะไรถึงครอบครัวไหมครับพี่ จะบอกเขาไหมครับพี่ ห่วงครอบครัวไหม เราเครียดไหมกังวลอะไรไหมครับ

ท่านผู้ชมครับในบีในบีลูกน้องคนสนิทของนายธวัชชัย
สีขาวของเขาอะนะ ที่มันไปผิดปกติล้อหลังสองข้างเนี่ย
ที่มันตรงกับรถต้องสงสัยที่ไปไล่ยิงถล่มเขานะครับ
ตอนนี้ในบีเนี่ยนะครับยังถูกคุมตัวสอบปากคำอยู่ที่สพดงละคร
คุมตัวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ ยังไม่ได้ปล่อยตัวออกมานะฮะ
ตำรวจมองว่าในบีอาจจะมีส่วน
รู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกับนางสาว
รุ้งลาวัลภรรยาของในบิ๊กนะฮะที่ยังหลบหนีนะครับในบิ๊ก
ตั้งแต่เช้ามืดของเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเข้าตรวจค้นที่บ้าน
แล้วก็คุมตัวมาสอบต่อจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อย
ตัวภรรยาของในบิ๊กออกมา ตำรวจเชื่อว่าภรรยาของในบิ๊ก
ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะหากดูจากภาพในกล้องวงจรปิดช่วงที่มีการเปลี่ยนรถ
ซูบิชิมิราชที่หน้าวัดแห่งหนึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุสิบเอ็ดกิโลเมตร
ก็เลยต้องไล่ต่อคุมตัวผู้ที่เกี่ยวข้องรู้จักอะไรกันทั้งหมดเนี่ยเอาไว้ก่อน

ใช่ค่ะ วันนี้เราไปคุยกับเจ้าของรถแล้วก็เป็นพยานสำคัญในคดีด้วยนะครับ
บอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถของเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศเอามาฝากเอาไว้กับเขา
คุณอดิษรจุถาวรนะครับ แต่ที่บ้านเนี่ยไม่มีที่จอดรถ
ก็เลยเอาไปฝากเอาไว้กับอุ้ยที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเขา
ซึ่งอุ้ยก็คือภรรยาของในบิ๊ก อุ้ยคือนางสาวรุ้งลาวัล
ไปมีส่วนร่วมในช่วงของการก่อเหตุไล่ยิงรถตู้ของนายกอบต.
ก็คือเอาไปรับส่งคนร้ายเอาไปขึ้นรถเก่งที่วัดแห่งหนึ่ง
ตามภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดแต่เขาขอยืนยันนะครับ
คุณอดิษรเขาขอยืนยันว่าเขาไม่รู้เรื่องจริง
เพราะว่ารถเนี่ยถูกเอาไปใช้โดยที่เขาไม่รู้ตัว
เพราะบ้านเขาเนี่ยไม่มีที่จอดเขาเอาไปฝากภรรยาในบิ๊กเอาไว้
ส่วนภรรยาในบิ๊กหรือว่าในบิ๊กจะเกี่ยวข้องอะไรยังไงด้วยเนี่ย

เป็นรถของเพื่อนผมเอามาฝากผมไว้ครับแล้วก็ เขาเดินทางไปต่างประเทศ
ก็คือฝากผมคอยสตาร์ทรถอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคอยดูแลรถให้อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วก็เอาไปฝากไว้กับที่ร้านก็คือที่พี่ผู้หญิง

ถ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยครับก็ สนิทครับก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน

ผมอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องแค่แค่ถูกนำไปใช้เฉยใช่ครับ
แต่รถคันที่สำคัญที่สุดก็คือมิซูบิชิมีราดนะฮะ
ที่ขับไล่ประกบรถตู้ของนายกอบตแล้วก็ไปไล่ยิงเนี่ยนะครับ
ซึ่งคนร้ายใช้ก่อเหตุเนี่ยวันนี้ชุดสืบสวนของตำรวจที่สะแก้ว
แล้วก็กองปราบรามด้วยลงพื้นที่ตรวจค้นสองจุดนะครับ
เพราะคาดว่าจะมาอยู่แถวภาคตะวันออกด้วย
ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นอู่ซ่อมรถห่างจากจุดแรกไปสองกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่เนี่ยสืบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุคนร้าย
เฉียวชนรถตู้ของนายกอบตด้วย
ที่ได้ยินเสียงปึ้งก่อนรถตู้จะกระเด็นลงข้างทาง
ก็คาดว่าน่าจะต้องเอารถเนี่ยมาซ่อมนั่นแหละ
แต่ไม่เจอนะฮะวันนี้ยังไม่เจอนะครับ
แต่ก็นำตัวเจ้าของอู่เนี่ยไปสอบปากคำเพิ่มเติมก่อน
ค่ะ ยังไม่เจอรถคันคันที่เป็นคันก่อเหตุนะฮะตอนนี้
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะญาติและครอบครัวของนายธวัชชัย
หนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับนะคะ ก็ไปรอเข้าเยี่ยม ตั้งแต่เช้าอะค่ะ
ครับพอตกเย็นเนี่ยสะพ้าย พี่สะพ้ายของนายธวัชชัย
นางยุภาพันธ์เนี่ยสิ่งที่หอบมาหอบหมอนหอบผ้าหอบโลชั่น
คือจะเข้าเยี่ยมนายธวัชชัยแต่ตำรวจไม่ได้ให้คุยกัน

พรุ่งนี้เช้าถ้ามีการนำตัวออกมาสอบสวน
หรือนำตัวไปฝากขังอยากจะคุย
คือนางยุภาพันธ์บอกว่าส่วนตัวเขายังเชื่อว่า

เขาเตรียมทรัพย์สินในการประกันตัวให้เราด้วย
แต่ก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวหรือเปล่า เออแล้วเขาก็อยู่ ก็ป้าก็พูดยังไงป้าก็พูดอย่างนั้นเพราะป้ารู้อย่างเงี้ยเราพูดกันตรงๆกันนะเออแล้วเขาก็อยู่กันในวงกินหมูกระทะกันเขาก็ตอบก็รู้กันอยู่นี่ถึงป้าไม่ได้อยู่ด้วยแต่ลูกหลานมันอยู่
สู้กันไปเนอะแหมของธรรมดา สำหรับป้าน่ะเขาโตแล้วเดี๋ยวเรา ช่วยเขาไปประกันอะไรไปแล้วเขาวิ่งเขาเองได้เขาเก่ง ส่วนพ่อของในบีที่เป็นเจ้าของรถโตโยต้านะคะ
ในเช้าค่ะในเช้าบอกว่าลูกชายไม่เกี่ยวแน่
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้แน่นอน

ที่ด้านหลังมันเปลี่ยนไปเป็นเหมือนของมิซู
รถมันโตโยต้าแต่ทำไมล้อด้านหลังตรงแม็กซ์มันเปลี่ยนไป
พ่อบอกว่าเปลี่ยนมาสามสี่เดือนแล้ว
ไม่เกี่ยวกับการกลบเกลื่อนหรือว่าทำลายหลักฐานอะไรเลยนะคะ
ยืนยันว่ารถของลูกชายไม่ใช่รถคันที่ก่อเหตุ อืม
กลับพักพักก็กลับ ไม่ได้ไปเกเรอะไรเลยลูกผมไม่เคยเลย อ๋อครับ ครับปกติพี่บีเขาทำอะไรกับอาชีพเขา อาชีพทำงานอะไรเนี่ยก่อสร้างกันเนี่ย ไป ทำประปงประปาพักพักแล้วกลับ อ๋อทำ ก่อสร้าง แล้วลูกได้บอกไหมว่ามีการเปลี่ยนล้อแม็กหลัง
บอกมานานแล้วเปลี่ยนมันสองสี่เดือนแล้วครับ

ครับ แน่นอนครับ อ่าท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ

เคยวีดีโอคอลคุยด้วย ตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาล ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ไปเคารพศพนายสมชายม่วงกาศ
รองนายกอบตที่ถูกยิงเสียชีวิตในวันเกิดเหตุ
ก็มีการสวมกอดกับลูกชายของรองนายกอบตด้วยนะครับ
นี่นะฮะที่วัดนะครับท่านผู้ชมครับ

มาคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยนะฮะ คือนายยานกรเนี่ยบอกว่า
ส่วนตัวแล้วกับในบิ๊กในบิ๊กนี่กุมารขาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที่ว่ากันว่าเป็นมือยิงเนี่ย
นายกอบตบางสมบูรณ์บอกว่าส่วนตัวแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะ
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันตัวในบิ๊กเองก็
ทำงานที่อบตแล้วเพิ่งยื่นเรื่องลาออกไปเมื่อสิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
วันเกิดเหตุไม่รู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุอะไรยังไงบ้าง
รู้ นายยานกรบอกว่ารู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุอะไรยังไงบ้าง
แต่ตอนนี้ยังให้ข้อมูลไม่ได้เนื่องจากเดี๋ยวจะมีผลทางรูปคดี
ส่วนเรื่องที่ไปตรวจแพร่นะแพร่ลอยน้ำของทางอบต ที่มีคนเอาไปใช้แบบผิดประเภทเนี่ย
นายนกรบอกว่าก็ไปตรวจสอบตามข้อร้องเรียนของชาวบ้าน
แล้วก็ไปยื่นเรื่องแล้วก็พร้อมกับตรวจสอบก็พบว่ามีความผิดชัดเจน
ของอดีตผู้บริหารในอบตเอาทรัพย์สินของทางราชการเนี่ยไปใช้แบบผิดประเภท
ก็เลยทำให้นำมาสู่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้
อันนี้คุณยานกรบอกนะครับ
แล้วก็มองว่าผู้ที่ก่อเหตุที่แท้จริงเนี่ยที่เป็นคนจ้างวานคนบงการเนี่ย
น่าจะหลบหนีไปซุกปีกนักการเมืองคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า
แต่ก็ยังเชื่อมั่นว่าตำรวจจะสามารถสืบสวนขยายผลแล้วก็จับกลุ่มตัวได้
ขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของนายประสบโชคนิ่มเรืองอดีตนายกอบตนะครับ
ซึ่งก็ยืนยันมาตลอดตอนเกิดเหตุใหม่ก็ให้สัมภาษณ์กับเราอยู่หลายครั้ง
แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวถึงขั้นจะต้องไปไล่ยิงกัน
นี่นะฮะเราก็พยายามติดต่อนะครับ
วันนี้ก็ติดต่อไม่ได้
ไม่เจอตัวด้วยไม่รู้ว่ายังอยู่ในพื้นที่หรือเปล่า

เดี๋ยวต้องรอดูว่าตำรวจจะเรียกมาพูดคุยอะไรยังไงหรือเปล่า

ใช่ค่ะ บอ กว่ายังไม่ ได้ มีหลักฐานอะไรที่จะ สาวไปถึงเขา นะครับเกี่ยวกับ เรื่อง คุณสมบัติ ของ ของผู้ สมัครครับ
ส่วนในบิ๊กนะครับที่เป็นมือยิงตอนนี้หลบหนีไปเนี่ย
คือเราไปดูเฟซบุ๊กของในบิ๊กนะ
พบว่าหลังจากเกิดเหตุยิงถล่มรถของนายกอบตได้สี่วันในบิ๊ก
คนสนิทของนายประสบโชคแล้วก็ภรรยา
นี่เป็นภาพในเฟซบุ๊คที่ไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง
หลังจากเกิดเหตุสี่วันนะฮะ
หลังจากนั้นก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรอีก